ช่วงนี้มาดูความคืบหน้านะคะสำหรับกรณีทุจริตการสอบ
ตำรวจนายสิบของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เมื่อวานนี้มีการประกาศประกาศผลไป หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน คน
สำหรับที่ผ่านการสอบสำรองนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน

แล้ววันนี้เองค่ะชุดจู่โจมกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ควบคุมตัวนักเรียนนายสิบนะคะที่ผ่านการสอบคัดเลือก
และเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับหลังจากที่เข้ามารายงานตัวค่ะ
ตำรวจชุดจู่โจมกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เชิญตัวผู้ผ่านการสอบคัดเลือก
ตำรวจในขออภัยนะคะนักเรียนนายสิบตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งมีหมายจับของสารอาญารัชดาพิเศษในคดีทุจริตการสอบ
เข้าไปยังห้องรับรองด้านหลังสโมสรตำรวจ
หลังทั้งหมดมารายงานตัวเข้าเป็นนักเรียนนายสิบที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า
ผู้ต้องหาทั้งสิบคนจะเข้าสู่กระบวนการแจ้งข้อกล่าวหาความผิดในฐานอ้างยี่
แจ้งความเท็จต่อเจ้าหน้าที่พนักงาน
และความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
กรอกข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
และถูกดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายซึ่งผู้ต้องหาจะให้การรับสารภาพหรือไม่
ถือเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่สามารถต่อสู้กันตามกระบวนการของกฎหมาย
มั่นใจว่าพนักงานสอบสวนมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะคะว่าผู้ต้องหาทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการทุจริตการสอบ
รวมถึงยืนยันว่าจะเร่งดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อความเป็นธรรมกับผู้ที่เข้าร่วมสอบแข่งขันคนอื่นๆ
สำหรับผู้ที่ผ่านการสอบคัดเลือกนักเรียนนายสิบตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลปีนี้มีจำนวน หนึ่งพัน คนนะคะ
ตัวสำรอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ซึ่งเจ้าหน้าที่จะประกาศรายชื่อตัวสำรองทดแทนผู้ต้องหาที่ถูกจับในวันนี้ ขณะเดียวกันก็มีผู้ปกครองมาให้กำลังใจบุตรหลานจำนวนมากค่ะ
ผู้จัดการของผับชื่อดังที่ก่อเหตุทำร้ายคู่กรณีเป็นทหารยศถึงพันโทได้โพสต์ชี้แจงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าทำไปเพราะว่าต้องการจะป้องกันตัวแต่ว่าขอลาออกเพื่อรับผิดชอบกับเรื่องนี้ครับ
เป็นผู้จัดการผับชื่อดังนะครับ แล้วก็เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์หลังถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลหลักฐาน
ขณะที่นายประสิทธิ์นั้นยังไม่ได้เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวน
ตามที่แจ้งให้เดินทางไปขอข้อมูลเมื่อวานนี้ครับ
ซึ่งตำรวจก็จะออกหมายเรียกสามครั้งหากไม่มาจะขอสารออกหมายจับต่อไป
ด้านนายประสิทธิ์ผู้จัดการผับชื่อดังที่เป็นคู่กรณีก็ได้โพสต์
ตามที่มีข่าวออกมาทำให้ทางร้านเสื่อมเสียชื่อเสียง
ขอแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออกจากร้านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ความเป็นจริงเป็นยังไงไม่มีใครได้รับรู้
มีแต่คนคิดว่าผมเป็นคนผิด
เรื่องแบบนี้ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเองทุกคนคงไม่รู้หรอก
หลายคนที่รู้จักผมคนจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง
ผมขอบอกว่าผมทำไปเพราะเป็นการป้องกันตัวนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อไปที่นายประสิทธิ์ครับ
แต่ว่าได้รับการชี้แจงว่ายังไม่พร้อมจะให้ข้อมูล

โดยจะเดินทางไปพร้อมทนายความเพื่อให้การกับตำรวจเร็วนี้ครับ